มาพูดกันถึงเรื่องของกระแสละครที่ย้อนยุคกันหน่อยกระแสอเจ้า
ก็มาทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยโอ้โหกระเตื้องขึ้นมาเยอะเลยนะคะ
โดยเฉพาะการไปเที่ยวเมืองเก่าเมืองประวัติศาสตร์
อย่างจังหวัดสุโขทัยก็เป็นหนึ่งในเมืองรองนะคะ
ที่เป็นนโยบายของรัฐบาลในการกระตุ้นการท่องเที่ยว

พระอาจนะ พระพุทธรูปประทับนั่งปางมรวิชัย

เป็นพระพุทธรูปที่ถูกกล่าวขานในตำนานพระพุทธรูปพูดได้
ประดิษฐานในมนตบวัดศรีชุม
อยู่ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
อดีตศูนย์กลางการปกครองที่เรืองอำนาจ
ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ถึงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า
ซึ่งที่นี่องค์การยูเนสโกได้ประกาศให้เป็นแหล่งมรดกโลก
ร่วมกับอุทยานประวัติศาสตร์ที่กำแพงเพชรและศรีสัชนาลัย
ภายใต้ชื่อเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร
ที่นี่มีวัดสำคัญที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองสุโขทัยอย่างวัดมหาธาตุ
ที่ภายในเจดีประธานได้บรรจุพระบรมศาลีริกธาตุไว้
และอีกแห่งของความงดงามในสุโขทัยวัดตระพางเงิน
ดเด่นด้วยเจดีทรงพุ่มเข้าบิน มีพระพุทธรูปยืนและพระพุทธรูปปางลีลา
และมีพระพุทธรูปประธานปางมารวิชัย
ที่มีความสวยสดงดงามตามแบบศิลปะของสุโขทัย
สุโขทัยเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่สำคัญทางประวัติศาสตร์
และมีนักท่องเที่ยวมาเยือนไม่แพ้จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โดยมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นด้านศิลปะ
และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ชวนให้ศึกษา
เรื่องของงานศิลปะพื้นบ้านครับผม
เมื่อพูดถึงสุโขทัยเราคงไม่ละเลยที่จะพูดถึงเรื่อง
สินค้าที่เรารู้จักกันมาแต่เรียนหนังสือนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นการส่งไปขายในต่างประเทศ

ที่มีการผลิตสังกโลกยุคใหม่

ก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องเหล่านี้ด้วยครับ
สุโขทัยเป็นหนึ่งใน ห้าสิบห้า จังหวัด

เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวเมืองรอง
ประกอบกับกระแสความเป็นไทยจากละครดัง

จัดคณะทัวร์มาท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น
รู้สึกประทับใจแล้วก็นึกถึงละคร
ที่ได้มีเรื่องบุเภสันนิวาส

แล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมเก่า

แล้วก็รู้สึกดีใจที่มาครั้งนี้นะ

คือเมื่อก่อนก็เที่ยวอายุทยานะ
แต่นี่สุโขทัยเนี่ยมองตรงเลยนี่ก็เป็นครั้งที่สอง

วันนี้ก็รู้สึกว่ามันทึ่งมาก
กับงานเนี่ยหกเจ็ดร้อยปี

โอ้โหมันจะอลังการขนาดไหนนะครับ
ก็เราคิดว่าการนำลูกค้ามาในที่ที่มีความสำคัญขนาดนี้เนี่ย

ของเมืองสำคัญสำคัญของประเทศไทยได้ด้วยครับ
นักท่องเที่ยวสามารถนำค่าใช้จ่ายจากการท่องเที่ยวในเมืองรอง
ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน
มาหักลดหย่อนภาษีได้ตามจริงสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
นิพนธ์ดอกคำถ่ายภาพเคมิกาพรมพันธ์ใจ
ข่าวเทรัฐทีวีรายงาน